ตลอดข่าวมาแล้วจ้า
สนับสนุนโดย พาเลส ข้นหวานรสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต และรสงาดำ
พาเลสเติมรสชาติใหม่ๆให้ชีวิต
เอาล่ะกลับมาช่วงนี้น้องใบตองตีปีกเลยนะฮะ
ตีปีกรอรอไลน์จากคุณผู้ชมนี่แหละ
เรื่องของไลน์นะครับวันนี้มีอยู่สองเรื่องที่จะฝากกันไว้ก็คือ
ส่งไลน์กันมาเพื่อรับโชครับรางวัลที่ผมนั้นเตรียมเอาไว้ให้กับโต่ง
งคู่ที่มันมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
หนึ่งรางวัลรับไปเลยนะคะได้สองใบเลย

กติกาเราบอกอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะไม่อยากให้พลาดกันไปนะคะ

ใครอยากได้โอ่งมังกรที่คุณชนะจัดเตรียมมาให้เนี่ยนะคุณผู้ชมตอบคำถามกันหน่อยว่า
ร้านโอ่งมังกรที่คุณชนะพาไปตลอดกินมาเนี่ยนะคะ
อยู่ที่จังหวัดอะไรแล้วทำไมคุณถึงอยากไปทานร้านนี้
แล้วก็อย่าลืมติดแฮสแท็กหมายเลขโทรศัพท์มาด้วย
เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีหนึ่งท่านที่ได้รับของรางวัลจากรายการของเราไปในช่วงท้ายรายการนะจ๊ะครับ

เรื่องของรางวัลที่หนึ่งถ้าถูกรางวัลแล้วจะไปทำอะไร

ว่าถูกแล้วเนี่ยจะเหมาร้านก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงพวกเรา

สวัสดีทักทายกันมาก็เยอะนะคะคุณผู้ชมส่งมาพูดคุยกันเยอะนะคะกับการจัดรายการสดวันนี้
เวลาเราเข้าไปอ่านเราก็รู้สึกว่ามันมีรอยยิ้มเกิดขึ้นนะ
ดิฉันไปเจอมาเรื่องหนึ่งนะคะในช่วงปลายปีแบบนี้
เทศกาลที่เกิดขึ้นบ่อยมากก็คืองานแต่งงาน

วันงานเทศกาลผ่านมา

แล้วที่สำคัญงานแต่งงานมันเป็นงานสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตของบุคคลสองคน

เราก็อยากจะทำให้มันเกิดขึ้นเพอร์เฟคที่สุดดีที่สุดสวยงามที่สุด
แต่ว่าแหมงบประมาณในการจัดงานแต่งงานเนี่ยโอ้โหมันไม่น้อยนะ
จะแต่งทีก็คิดเยอะคิดเยอะคิดมากเพราะมันใช้เงินเยอะเป็นแสน

แต่ว่าคุณค่ะดิฉันจะพาไปดูคู่รักคู่นี้ที่เขาจัดงานแต่งงานด้วยตัวเอง
ที่บอกว่าจัดด้วยตัวเองเนี่ยเพราะว่าเขาลงทุนลงแรงด้วยตัวเองทุกอย่างเลย
ตั้งแต่แบ็คดอปถ่ายรูป มีจัดฉากดอกไม้ประดิษฐ์ดอกไม้ของชำรวยทุกอย่าง
เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นจากคนสองคนจริง
นี่คุณคุณคิดว่างานแต่งงานแบบนี้ทั้งเค้กเอ่ยซุ้มงานเอ่ยนะคะรูปภาพต่างแบ็คดอปถ่ายภาพของชำรวยแขกที่เห็นต่างเหล่านี้
คุณชนะว่างบประมาณมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ผมว่าเป็นแสนไม่ก็เป็นล้านดูแล้วมีโอกาสเป็นล้านนะเนี่ย
เพราะว่าดูเหมือนว่าใช้ของที่ดีมีคุณภาพทั้งนั้นเลยใช่ไหม

แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ถึงหลักแสนเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งหมดเนี้ยคุณพี่เจ้าของงานแต่งงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยยังไง
เขาบอกว่าราคาอยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นเอง

ศึกษาจากการประดิษฐ์ดอกไม้กระดาษจากในยูทูป
แล้วก็ลงมือทำด้วยกันสองคนนะคะ
มีเวลาในการเตรียมงานทั้งหมดก่อนที่จะถึงงานแปดเดือน
ใช้เวลาหลังเลิกงานประจำวันละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
มาช่วยกันประดิษฐ์ดอกไม้ทำไปทีละดอกสองดอก
ทำตั้งแต่แบล็คดอปเค้กงานแต่งมุมแกลลอรี่
รูปหน้างานซุ้มดอกไม้โค้งโต๊ะลงทะเบียน
ทางเดินเข้างานแต่งพร้อมแท่นดอกไม้
และช่อดอกไม้เจ้าสาวทั้งหมดสามช่อ
เนี่ยคุณทั้งหมดนี้ราคา สองหมื่นหกร้อยหกสิบสอง บาท เท่านั้น ว้าว

ถูกมากแถมยังสวยเหมือนมืออาชีพเขาจัดทำอีกด้วย
ที่สำคัญนะคะบ่าวสาวคู่นี้เขาเชื่อว่า
ทุกคนทุกคู่สามารถทำทุกอย่างได้
แล้วใครที่คิดว่ากำลังจะจัดงานแต่งงานด้วยตัวเอง
ขอเป็นกำลังใจให้สู้เพราะว่าถึงจะเหนื่อยหน่อยนะ
แต่สิ่งที่ทุกคนได้รับกลับมาแน่เลยก็คือ

ครั้งหนึ่งในชีวิตเอาให้สุดไปเลย ครับ
แล้วก็คู่บ่าวสาวคู่นี้เขายังมีการรีวิวการจัดงานใหญ่แบบนี้

ก็เลยมีชาวเน็ตเนี่ยแชร์กันสนั่นโซเชียลเลย
แล้วก็ชื่นชมในความตั้งอกตั้งใจ
แล้วก็ความสวยงามที่ทำออกมา
วันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของไอเดียนะคะ
เจ้าของไอเดียก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาว
วันนี้เจ้าสาวของเราอยู่ในสายนะคะ
คุณปอนพัชชาโตเฟื่องนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงไอเดียที่คุณปอนเนี่ย
เขาตัดสินใจยังไงถึงได้ทำงานแต่งงาน
จากมือสองมือของตัวเองขึ้นมา

ผมชนะแล้วก็น้องใบตองนะ
ค่ะ คุณปอนค่ะ
เรื่องราวของคุณปอนที่แชร์ลงในโซเชียลเนี่ยได้รับการชื่นชมมาก
ต้องอยากถามหน่อยว่าไอเดียแรกเลยที่ตัดสินใจว่าเราจะทำ
งานแต่งงานเนรมิตงานแต่งงานด้วยมือของตัวเองเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ก็คือหลังจากที่เรารู้เลิกอะค่ะเราก็เริ่มหาข้อมูล
ในการจัดงานแต่งงานอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ดูจากราคาแล้วสำหรับเราเราสองคนนะคะ
ราคามันค่อนข้างสูง สำหรั่ บการจ้างเขาจัด มาเข้ามาจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช ค่ะ
ก็เลยคุยกันว่าเราจะสามารถจัดเองได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
โดยที่เราก็คิดกันว่าถ้าเราจะจัดเองเราจะต้องหาอะไรที่เราสามารถเตรียมการไว้ล่วงหน้าได้ค่ะครับค่ะ
ก็ คือค่ะ โดยที่แบบว่าพอพอไปถึงหน้างานแล้วเราสามารถยกแล้วก็วางได้เลย ใช้เวลาน้อยที่สุด ใช่ค่ะ อ๋ อ อ๋ อ
ก็เลยมันก็จะมีเป็นสองตัวเลือกก็คือดอกไม้ปลอมกับดอกไม้กระดาษ
ซึ่งถ้าเป็นดอกไม้ปลอมอะค่ะต้นทุนที่เราซื้อใหม่ราคามันก็จะสูง
ก็เลยมาตกที่ดอกไม้กระดาษซึ่งเราสองคนก็ชอบด้วยแล้วก็ เอ่อโดยส่วนตัวเป็นคนชอบงานประดิษฐ์ประดอยอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าไม่เคยทำ ดอกไม้กระดาษมาก่อน ก็เลยมาลองลองที่ดอกไม้เล็กๆก่อนนะคะ ลองซื้อมาแล้วก็มาลองทำ อ๋อครับ
แล้วพอทำได้ก็ลองขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอรู้สึกว่าโอเคแล้วเราเราพอใจในผลงานของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำจริงจัง
นี่ทำหลายดอกมากเลยนะ โอ้มันสวย มากอะ
ใช่ค่ะ ก็คือทำเรื่อยๆค่ะ พอพอพอเราได้แบบตามที่เราชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองหาดอกอื่นๆทำไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะอ๋ อ
ดูจากรูปแบบแล้วก็ลองลองทำลอง ตัดลองแต่งดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ

ใช่ค่ะก็ถ้าแฟนก็จะเป็นคนตัดดอกไม้ตัดกล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เราก็จะเป็นคนประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อื ม อ๋อ
เราเป็นคนประกอบนะส่วนเราก็เป็นคนที่ยืนชี้นิ้วสั่งใช่ไหม

ทำด้วยความเต็มใจอยู่แล้วแหมเราทำให้กับคนที่เรารักถูกไหม

ก็ถ้าถ้าตามถ้าจริงจังเลยค่ะก็ประมาณแปดเดือน แปด
เดือนเต็มคือทำวันละนิดวันละหน่อยมาอย่างนี้เหรอ
ใช้เวลาหลังจากเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณตั้งแต่ประมาณหกโมงถึงสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ครับ

ขอชื่นชมเลยนะคุณทั้งสองคนนี่เรียกได้ว่าความอดทนนี่สุดยอดเลยนะ
ใช่ค่ะแล้ว เป็นยังไง บ้าง แต่จริงๆก็คือ
ต้องมี ครอบครัวที่สนับสนุนด้วยค่ะ ก็คือ พอมาถึงวันจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครอบครัวก็จะมามีส่วนร่วมในการ ช่วยเราทั้งครอบครัวทั้ง เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้า ม อ๋อ ค่ะ ครับอืมอ๋อ เออก็ค่ะ
ถ้าหนักจริงก็คือสองคนในการทำดอกไม้แล้วก็เตรียมของ ค่ะ
แสดงว่างานนี้มันเป็นงานที่แน่นอนมันเหนื่อยแต่เราทั้งสองคนแล้วก็ทั้งสองครอบครัวเป็นงานที่ภาคภูมิใจของทั้งทั้งหมดเลยว่าง่ายใช่ไหม

มาอ่า ค่ะ อืม

สำหรับภาพที่มันออกมามันมันเป็นเหมือนที่เราคิดไหมคะ
พอเรามาจัดมาตกแต่งจริงแล้วมันมันยิ่งกว่าที่เราคิดไว้ค่ะไม่คิดว่ามันจะทำได้ถึงขนาดนี้อะไร
เอาล่ะเห็นมันสวยงามอย่างนี้คุณปอนครับอยากจะฝากข้อคิดอะไรให้กับ คู่บ่าวสาว
คิดกำลังจะแต่งงานแต่ว่างบประมาณมันจำกัด

สำหรับเราสองคนนะคะคิดว่าทุกคนนะคะถ้าตั้งใจที่จะทำจริงแล้วทุกคนสามารถทำได้ทุกอย่างค่ะ
อยู่ที่ความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นของทั้งคู่ค่ะ
แล้ว ก็ถ้าคือผลงานพอออกมาแล้วค่ะ เราจะมันยิ่งกว่าคำว่าภูมิใจอะค่ะ อืม ค่ะ นั่นคือความ
สุขที่ที่สุด จริง แล้วมันก็ จะเป็น ใช่มันจะเป็นงานแต่งในความทรงจำของเราที่เรา ย้อนไปคิดเมื่อไหร่เราก็มีความ สุขในการคิดถึงมันอะไร ๆอืม อืม ใช่
เพราะว่ามันเป็นครั้งสำคัญในชีวิตของเราด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะคุณปอนยินดีกับงานวิวาที่เกิดขึ้นด้วยนะคะใช่
แล้วก็ได้เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่คิดว่าเรากำลังจะแต่งงาน
เราจะทำยังไงดีถ้าเรามีงบประมาณที่มันจำกัด
ขอบคุณนะครับคุณปอนครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมากกับชีวิตคู่นะครับ

ถ้าเกิดว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรมันสำเร็จแน่นอน
มีคู่คุณปอเนี่ยเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ
ใครคิดจะแต่งนะอย่างแรกเลยนะหาคู่ให้ได้ก่อน
ดิฉันเนี่ยคิดเลยต้องหาละ

ใช่ทำดอกไม้รอตอนนี้เพราะไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่
คุณผู้ชมครับพักกันสักครู่ช่วงหน้าในเรื่องราวของโลกโซเชียล
ยังมีให้ติดตามอีกเยอะเป็นเรื่องที่น่ารักทั้งนั้นเลย
ดนตรีมันอยู่ในหัวโอ๊ยมันอยู่ในหัวอะไรเนี่ยคุณ
เดี๋ยวโอ๊ย
ดนตรีทำไมมันโหดขนาดนี้ อันนี้โดนตีไม่ใช่ดนตรี
เอ้าแล้วที่เห็นอยู่นี้มันคืออะไร ห้องเรียนเหรอ?
ห้องเรียนทำไมมันโล่งอย่างนี้เดี๋ยวมาดูกันทั้งหมดทั้งมวลในช่วงหน้าครับ